คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
ปรับรามยาเสพติดฉะเชิงเซาได้มีการขยายผล
จับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดนะคะ
แล้วก็จับกลุ่มคนที่มีฉายาว่าปลาดุกสี่สิบไร่
เรามีภาพขณะที่ตำรวจชาร์จตัวปลาดุกสี่สิบไร่คนนี้ค่ะ
ชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูธรฉะเชิงเทรา
ชาร์จจับนายรังสรรค์เกิดสวัสดิ์
เป็นชาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จับกลุ่มบริเวณถนนสายวัดบางพระตำบลโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
แล้วก็ตามไปตรวจค้นที่บ้านด้วย
ยึดยาบ้ารวมกันทั้งหมดเกือบพันเม็ด
จากการสอบสวนนายรังสรรค์ก็รับสารภาพค่ะ
สั่งซื้อยาบ้ามาจากปลาดุกสี่สิบไร่
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายอลงกรฝอยทองเอเย่น
ค้ายาเสพติดรายสำคัญในย่านชุมชน สี่สิบ ไร่
อยู่ที่เขตประเวทกรุงเทพก็เลยขยายผล

แล้วก็รวบตัวพร้อมของกลางยาบ้า สองพัน เมตร

ไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลจริง

จากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ

ผู้ต้องหาขับขี่ส่งยาบ้าพบว่า